ถามคุณผู้ชมด้วยว่าทุกวันนี้
คุณเชื่อหรือเปล่าว่าทางม้าลายบ้านเราเนี่ยมันปลอดภัยจริง
โอ้ไม่ไม่ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลยอะคุณคะเคย
ฉันเคยเห็นทางม้าลายระดับแบบโอ้โหสีแดงแจ๋

เดินไปขึ้นทางเขายังบีดแร่ไล่เราเลย

นี่ค่ะหญิงสาวรายหนึ่งเขาก็ตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกัน
ทางม้าลายเมืองไทยมันปลอดภัยจริงหรือเปล่า
ก็เลยทดสอบนะถ่ายคลิปไปด้วยทดสอบการข้ามทางม้าลายนะฮะ

แต่บอกเลยว่าไม่มีคันไหนที่จะชะลอให้เขาข้ามถนนแบบสบายเลยค่ะ
ชาตินะคะ จะข้ามถนนทางม้าลายค่ะ ปรากฏว่ารถเกือบจะชน วันนี้จูดี้ก็เลยลองทดสอบตัวเองดูมากดข้ามถนนแถวบ้านตัวเองดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะอ่าเดี๋ยวไฟเขียวแล้วเราก็จะข้ามเลยนะคะจูดี้ลองตั้งกล้องถือกล้องไปดูอ่า รถผ่านเลยค่ะ โอ้ไม่มีใครให้ความสำคัญ
รถผ่านเลยนะคะโหไม่มีใครให้ความสำคัญเกี่ยวกับทางมลายเลยนะคะ

รถที่มาระหว่างทางต้องหยุดให้คนข้าม
แต่เห็นคลิปเนี่ยเจ้าของคลิปเขาพูดแล้วเขาชื่อคุณจูดี้

มอเตอร์ไซค์ตัดหน้าเข้าไปแวบ

ในขณะที่ไฟมันยังเขียวอยู่สำหรับคนข้ามนะ

แล้วทำไมรู้ไหมไม่อยากให้มองว่านี่มันคือเรื่องปกติ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจโอ๊ยปกติเจอประจำ
มันไม่ใช่เรื่องปกติเพราะมันไม่ควรทำให้เป็นปกติใช่
ถูกต้องค่ะถือว่าเป็นการทดสอบ
การข้ามทางม้าลายแบบพลีชีพแบบสุด
เจ้าของคลิปเนี่ยเป็นครูจูดี้
เล่าถึงที่มาของคลิปดังกล่าวบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ย
วันศุกร์ที่ผ่านมานี่นะเธอได้ขับรถไปทำธุระแถวเมืองทองธานีค่ะ
ระหว่างทางไปเจอชาวต่างชาติ
เขากำลังเดินข้ามถนนตรงทางม้าลาย
ตอนนั้นรถติดพอดี
แต่ว่ามันมีสัญญาณไฟเขียวสำหรับคนข้ามถนนนะ
ตัวครูจูดี้เองเนี่ยเธอบอกว่าเธอจอดรถตามกฎจราจร
แต่ปรากฏว่าเลนซ้ายสุดเนี่ยมากันแบบอย่างไวไม่มีใครหยุดให้เลย
ทำให้รถเกือบเฉียวชนชาวต่างชาติคนนั้น
เห็นแบบนี้แล้วเธอบอกสำนึกคนไทยต้องมี
ครูจูดี้อยากรู้ว่าแล้วถ้าเป็นคนไทยล่ะ
เดินข้ามถนนทางม้าลายแบบนี้รถมันจะจอดหรือเปล่า
เธอก็เลยลองมาเดินข้ามถนนตรงทางม้าลายแถวบ้าน
อยู่แถวถนนอิสรภาพย่านฝั่งทนกรุงเทพนะคะ
ครูจูดี้ถือกล้องไปด้วยข้ามทางม้าลายไปด้วย
แล้วก็ต้องตกใจตามคลิปคุณผู้ชมเราก็แอบเสียวเหมือนกันนะ
ไม่มีรถคันไหนจอดให้เธอข้ามแบบดีเลย
ก็เลยส่งมาให้คลิปนี้มาเพจดังช่วยเผยแพร่หน่อย
กระตุกจิตสำนึกคนใช้รถใช้ถนนกันหน่อย
แล้วก็อยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ลงมาเข้มงวดกวดขันกันด้วย
เพราะว่าอะไรทางม้าลายบริเวณนี้มันใกล้โรงเรียนใกล้วัด
ผู้สูงอายุเด็กนักเรียนเดินข้ามถนนเป็นประจำ
กลัวว่าจะถูกรถชนนี่ขนาดกดปุ่มขอข้ามแล้วเรียบร้อย
ไฟเขียวให้คนเดินข้ามได้แล้วเรียบร้อย
ยังไม่มีคันไหนที่แบบว่าจอดชะลอให้เธอข้ามดีเลย
แต่คันไหนจอดเราเราขอบคุณนะเราชื่นชมนะ

เนี่ยแล้วเด็กคนแก่โอ้โหหน้าโรงเรียนด้วย
จอดหน่อยไหมล่ะน่ะไม่จอดเลยอ้าว
ดิฉันเคยข้ามแบบนี้แถวย่านอโศก
บอกเลยว่าต้องนโมพุทธายะไว้เยอะเลย
ท่องไว้หลายบทสู้ชีวิตจริง
ต่อให้ไฟเขียวแบบคนข้ามรถก็ยังไม่หยุด เออเออ

เหมือนกับที่ขึ้นสะพานเมื่อกี้ในรถ
ทุกอย่างนะอยู่ที่ตัวบุคคลและอยู่ที่ จิตสำนึกนั่นเองใช่ค่ะ